นะคะสำหรับนาคโหนค่ะเข้าพิธีอุปสมบทไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ซึ่งก็มีคนในวงการบันเทิงรวมไปถึงแฟนคลับมาร่วมงานกันอย่างคึกคักค่ะ
บรรยากาศที่วัดพรมมหาจุลามณีพรมรังศรีอำเภอเมืองจังหวัดนครนายก
เมื่อวานนี้คึกคักสุดสุดเลยนะคะเพราะมีประชาชนแฟนคลับมาร่วมงานบุญ
นาคโหนพระเอกจากวิกหมอชิดเป็นจำนวนมาก รวมถึงมีดารานักแสดงดาราตลกมาร่วมงานกันแน่นขนาดเลยค่ะ
อย่างเช่นคุณหยองลูกหยีนุ้ยเชิญยิ้มพี่บินบรรลือฤทธิ์ก็มานะคุณ
คุณกบประพัสราก็มาร่วมพิธีอุปสมบทด้วยนะคะซึ่งในขบวนแห่ก็มีการจัดขบวนนำด้วยรถสปอร์ต
และตามด้วยคณะสิงโตนะคะยิ่งใหญ่อลังการเลยนะ สิงโตกันแบบนี้เลย
นี่นางฟ้าหน้านาคก็มาเพียบเลย เยอะเลยนะคะซึ่งนาคโหนเองก็เปิดใจกับผู้สื่อข่าวของเราด้วย
บอกว่าครั้งหนึ่งในชีวิตลูกผู้ชายก็ตั้งใจจะบวชทดแทนบุญคุณบุพการีค่ะ
ลูกผู้ชายนะครับถือว่าสักหนึ่งครั้งบวชเรียนเพื่อทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่
ดีใจครับดีใจมากขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับขอบคุณแฟนคลับนะครับ
สิ่งที่ขาดไม่ได้ขอบคุณพี่ท็อปบินบรรลือฤทธิ์นะครับซึ่งเกรงใจมากนะฮะซึ่งพี่ท็อปบอกว่าถ้าไม่ใช่โหนเนี่ยไม่มานะก็เลยดีใจครับ
ซึ่งพระโหนนะคะตั้งใจจะบวชเป็นเวลา สิบห้าถึงยี่สิบ วัน และได้รับฉายาทางธรรมว่าธนากโร แปลว่าผู้มีทรัพย์เป็นประมาณนะคะ
บันเทิงไทยรัฐก็ขอร่วมอนุโมทนาบุญด้วยนะคะตั้งแต่อ่านข่าวมาเนี่ยเป็นข่าวบุญข่าวน่ายินดีที่สุดละ
ใช่แล้วค่ะอนุโมทนาสาธุด้วยนะคะ